เมื่อวานนี้นะฮะวันนี้หนึ่งสิงหาคม
วันนี้ค่ะถือว่าเป็นวันแรกที่ทางคิวรถตู้ทั้งหมด
ภายในสถานีขนส่งผู้โดยสารหมอชิดสองเนี่ยนะคะ

ย้ายไปอยู่บริเวณใต้ทางด่วนศรีรัฐฝั่งตรงข้ามสถานี
แล้วก็ผู้ที่ใช้เส้นทางลาดพร้าว

ต้องอาจจะมีการเปลี่ยนเส้นทาง
อาจจะมีการวางแผนการเดินทางหน่อย

ใครที่บ้านอยู่แถวลาดพร้าวฟังข่าวนี้ให้ดีนะคะ
เพราะว่าตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป หนึ่ง สิงหาคมค่ะ
การรถไฟฟ้าขนส่งมวลชนแห่งประเทศไทยหรือว่ารฟม.
จะเข้าพื้นที่ไปก่อสร้างรถไฟฟ้าสายสีเหลือง

ดังนั้นบนถนนลาดพร้าวจะมีการรื้อย้ายสาธารณูปโภค
แล้วก็แนวท่อประปาตอนนี้คืบหน้าแล้วกว่าร้อยละหกสิบนะคะ
ก็เลยจะต้องมีการปิดหนึ่งช่องทางจราจร
ทั้งขาเข้าแล้วก็ขาออกช่องฝั่งที่ติดกับเกาะกลางนั่นเอง
แล้วจะปิดต่อเนื่องเป็นระยะเวลาสามปีเลยนะคะ

รวมถึงจะมีการยกเลิกช่องทางพิเศษ
ให้รถสามารถวิ่งสวนเลนได้ตั้งแต่ช่วงโชคชัยสี่

ในส่วนถนนศรีนครินแล้วก็ถนนเทพารักษ์
จะมีการเข้าพื้นที่ สี่ จุดในเดือนนี้
ดังนั้นคนที่ใช้เส้นทางควรหลีกเลี่ยง
แล้วก็ถ้าเกิดว่าใครจำเป็นต้องใช้เส้นทางนี้จริง
อาจจะต้องวางแผนการเดินทางล่วงหน้า

แถวแยกลำสาลีนะครับ บริเวณ ใกล้ๆบริเวณที่ศรีนครินทร์ลอดใต้แอร์พอร์ตลิงก์นะครับ
แล้วก็แถวแยกลาซานนะครับ
ก็จะทยอยเข้าตั้งแต่ต้นเดือนสิงหาจนถึงกลางเดือนสิงหาครับ
แต่ละจุดก็จะในเบื้องต้นก็จะใช้ระยะทางประมาณ สองร้อย เมตรนะครับ
จะปิดผิวจราจรหนึ่งช่องฝั่งขาเข้าและขาออก

ลาดพร้าวไปแล้วสำหรับคนที่ใช้ถนนเส้นนี้
ทีนี้มาดูเรื่องของรถตู้โดยสารกันบ้างนะคะ
เพราะว่าตั้งแต่วันนี้ใครที่ใช้บริการรถตู้โดยสาร

จากเดิมที่ไปขึ้นขนส่งไปขึ้นหมอชิดสอง
จะเปลี่ยนมาเป็นสถานีเดินรถขนาดเล็กจตุจักร
ซึ่งสถานีแห่งใหม่นี้จะเปิดบริการตั้งแต่ตีสามถึงสี่ทุ่มทุกวันเลย

จะสามารถเข้าไปในสถานีแห่งใหม่นี้ได้
สำหรับการเปิดใช้เส้นทางช่วงแรก
ทางบคศเองเขาก็เตรียมรถชัตเตอร์บัส

บางคนยังไม่รู้ไงยังไม่รู้ข่าว
ว่ามีการเปลี่ยนที่ขึ้นย้ายสถานี
ก็จะจัดบริการรถชัตเตอร์บัสตลอดทั้งวันเลยนะ
จอดบริเวณหน้าอาคารสถานีขนส่งผู้โดยสารหมอชิดสอง

ก็คือบริเวณใต้ทางด่วนศรีรัฐนั่นเองนะคะ